ใครที่รอคอยความสนุกกับกิจกรรม
ตลอดข่าวสัญจรเฮยกตำบล
บอกเลยนะคะว่าเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการแล้ว

และถ้าพูดถึงจังหวัดสุพรรณบุรี
บอกเลยว่าที่นี่มีของดีของเด็ดเยอะแยะมากมายนะ

ตลอดข่าวสัญจรไปทั้งทีไม่กินไม่ได้แล้ว

ไปติดตามกันเลยในตลอดข่าวสัญจรเฮยกตำบล
ตลอดข่าวสัญจร ยกตำบล

วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของของกิน
สุพรรณบุรีนี้เป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำนะอุดมสมบูรณ์

ข้าว ซึ่งข้าวน่ะนำมาทำขนมจีนได้ด้วย

วันหนึ่งขายเป็นร้อยกิโล
โอ้โห เยอะมากเลยนะ
จะบอกว่าขนมจีนโพพระยาเนี่ย

เมื่อก่อนขายอยู่ที่ตลาดริมน้ำ

ริมน้ำเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือวิวสวยมาก

ร้านขนมจีนโพพยาแอดวังยาง
ร้านใหม่รสชาติดั้งเดิม
อร่อยเพิ่มเติมคือวิวหลักล้าน

ไม่แวะร้านนี้ไม่ได้แล้วล่ะครับ

หากไม่มากินร้านนี้ถือว่า
มาไม่ถึงจังหวัดสุพรรณบุรีเลยก็ว่าได้
กับขนมจีนโพพญา

เหมาะกับการนั่งหลับเฮ้ย

เมนูแนะนำโด่งดังทั่วไทย

และสำหรับเมนูเด่นของที่นี่
ก็คือขนมจีนน้ำยาปลาช่อนนา

ที่คัดสรรวัตถุดิบมาอย่างดี

เนื้อปลาช่อนเนี่ยเน้น
กับเส้นขนมจีนสดที่ทำเอง
โอ้โหบอกเลยว่าอร่อยเต็มคำกันเลยทีเดียว
ใครที่แวะผ่านตลาดโพพญา
อยากแวะทานขนมจีนอร่อย
พร้อมกับนั่งมองแม่น้ำท่าจีน
รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ

ยกริ้วให้เลย ขนมจีนอาจจะเป็นอาหารดูธรรมดาธรรมดา ใช่ ใช่แล้ว
แต่สามารถที่จะสร้างความสำเร็จได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดาจริงค่ะ
ของดีของเด็ดที่สุพรรณบุรียังมีให้ได้ติดตามกันอีกนะครับ
ติดตามกันด้วยในตลอดข่าวสัญจรเฮยกตำบล
ของดีของเด็ดที่จังหวัดสุพรรณบุรียังมีอีกเพียบ
สัปดาห์หน้ามาติดตามกันต่อกับตลอดข่าวสัญจรเฮยกตำบล เฮ้ สนุกสนาน จริงๆ เ อ สนุกเลยนะคะแล้วก็สัปดาห์หน้าเราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีเหมือนเดิม ด้วยของดีของเด็ดจะเป็นอะไรสนุกสนานแค่ไหนติดตามได้ในตลอดข่าวครับ